ก็แล้วแต่อะเพราะมันไม่ใช่กาเราอะ

เนี่ยมันจิกจิงจงกุญแจหลุดหมดอะ มา แล้วเห็นไหม มันมองแล้วมันมองแล้ว
นะ
มันไม่ให้ออกจากบ้านเลย มันไม่ให้ออกจากบ้านเลยแหละ
เห็นไหมล่ะ อ๋อพี่อ๋อยตีมันเหรอ อ๋อ ดูที่
มันไม่ให้ออก ปัจจลามาเลยกู
พัชรา พัชรา พัชรามาเลยกู
มันยังไม่เห็นนะพี่อ๋อยออกมาพี่อ๋อยต้องโผล่หน้า
มาแล้วมาแล้ว ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยมันมันเหมือนมันมัน

มันจะเข้าบ้านให้ได้เลย ดูดิดูดิดูมันดิ ยิ่งมันได้ยินเสียงพี่

มันอยู่ตรงประตูอะ นั่นนะ จงกุญแจหลุดหมด

ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แล้วนะ มาเกาะอยู่หลังคาบ้านพี่
ตอนแรกอะ ดูมันทำเสียงเห็นปะมันทำเสียง
เลี้ยงไม่ได้ มันเป็นสัตว์สงวน เรียกมันดิ

มาเรียกมาเรียก มาเรียก มาเรียกให้พี่อ๋อยเปิดประตูบ้าน

แล้วนิสัยมันมันจะลื้อทุกอย่าง

ปากมันแข็งมากเลย
มันกินไม่ได้ มันกินวันนั้นอะ

เปิดอิสลามให้มันฟัง ชินสีอะ

มันกินกุลิโกะป๊อกกี้ แล้วมันก็พูด
อืม พูดได้ ได้เหมือนกัน
ก็มาเลย นกเขาเลี้ยง